คุณผู้ชมต่อกันที่ข่าวร้อนบ้างดีกว่า
อากาศก็ร้อนข่าวก็ร้อนคนเหมือนจะร้อนตามด้วย
ไอจีสตอรี่ของคุณแมทพิรณีคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยนะเข้ามาคุกคามเธอด้วยคำพูด
มาใหม่ยังไม่เลิกหรืออย่างไร
เธอก็เลยขอย้ำให้ฟังอีกสักทีแล้วกันนะจ๊ะ
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นที่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แมทพิรณีค่ะย้ำชัดแบบนี้
มีเงินเชิญด่ามีเงินก็เชิญกัดยินดีโดนกัดค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะไอ้ขีดเส้นใต้นั่นน่ะก็คือ
คนที่นะคะก็คือข้อความที่มีการฆ่าเบิกความโจทย์นะคะ

คือเตรียมรับทรัพย์แหละด่าเขาก็ต้องจ่ายมาด้วย

ทีมข่าวเช็คไปยังทนายนิด้านะคะ
เธอบอกว่าจริงเรื่องฟ้องร้องของสาวแมทเนี่ย
ยังเดิมเนินการทางกฎหมายอย่างต่อเนื่องนะ

โพสต์ถึงใบเสร็จโอนเงินค่าต่าง
เป็นเพราะคู่กรณีมีการดำเนินการจ่ายค่าเสียหายมาแล้ว
แล้วก็บางรายค่ะยังอยู่ในช่วงผ่อนจ่ายด้วย
ซึ่งในแต่ละสตอรี่ของสาวแมทนะ
เธอยังเขียนข้อความไว้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าตอนแรกนั้นเธอก็ไม่คิดจะลงภาพเหล่านี้นะ

คุณคะแต่ว่าอย่าลืมนะเขาฟ้องร้องหลักล้านนะ

เออนะคะตอนแรกเนี่ยเธอว่าคิดจะไม่ลงนะ
ภาพเหล่านี้แหละเพราะเธอเนี่ยอยากจะให้เกียรติคนที่เขาถูกฟ้อง
แต่ถ้ายังไม่จบเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะไปที่ศาล
อาจจะกลัวว่าคนอื่นไม่เชื่อก็ได้ว่าแบบเออแมทรับเงินจริงนะ

ช่วงนี้ค่ะเธอว่างแล้วก็พื้นที่ในบัญชีเนี่ยยังมีเหลือด้วย
พร้อมย้ำสุดท้ายนะจากแมทนะคะว่าไม่ใจดีแล้วนะ

ส่วนภาพจากคอมเมนต์นี้ค่ะที่สาวแมทลงไว้
ที่มีการแซะเธอนะจากชาวเน็ต
แมทต้องเข้าไปตอบโต้แบบเผ็ดร้อน
ว่าหากคุณรักแล้วก็สนับสนุนใครแล้วนะต้องเหยียดอีกคนแบบนี้
คนที่คุณรักเนี่ยก็คงไม่แฮปปี้นะคะ

เพราะว่าไม่อยากได้รับคำขอโทษเป็นเงินสด
เศรษฐกิจแบบนี้เธอก็เห็นใจคนจ่ายนะคะ

ถ้าชอบใครก็ ไปติดตามคนนั้นกดไลค์ให้คนนั้นดูแลผลงานอะไรก็ว่ากันไป
ต้องมีการเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ